มาดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก่อนกลางดึก
มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่อุบลราชธานีที่บ้านหลังหนึ่ง

จากนั้นปีนหลังคาข้ามไปบ้านพี่สาว
แล้วเขาก็ใช้มีดพระมีดอิโต้เนี่ยโอ้โหทุบ
ทุบหลังคาบ้านพี่สาวกระโดดลงไป
ฉีดคุณทั้งห้ามทั้งเจรจา
ทั้งเกลี้ยกล่อมนะครับ
นี่แหละฮะกลายเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืน
ไฟก็ต้องดับชายคลุ้มคลั่ง

จะตกหลังคาลงไปและบาดเจ็บอีกนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะไปดูช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่
พยายามที่ทั้งเกลี้ยกล่อมเขาแล้วก็ทั้งฉีดน้ำใส่ตัวเขานะฮะ
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุกำลังทำร้าย
กำลังทุบหลังคาบ้านนะครับ
ดูเหมือนว่าจะโดดลงนะครับตอนนี้
อาวุธให้เถียนระวังด้วย เถียนเถียนเถียนลงมาเถียนลงมาเถียนลงมาลงมา

ยานะครับ อาการนี้นะครับชายคุ้มคลั่ง
ผลแห่งการเสพยานะฮะคุ้มคลั่งอยู่บนหลังคาบ้าน
เถียนลงมาเถียนลงมาเถียนนี่คือลุงเถียนนะฮะ
นายเสถียรอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
นขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านพร้อมกับอาวุธมีดพระ
ข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งถือมีดพระนะคุณ
อีกข้างถืออีโต้ฮะกวัดแกว่งไปมาอยู่นะฮะ
ส่วนตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้น้ำนะคุณ
จากรถดับเพลิงฉีดตัวเขาฉีดตัวเขานะครับ
แล้วเขาก็พูดจาเหมือนคนเสียสตินะฮะ
คือก่อนหน้านี้เขาจุดไฟเผาบ้านของตัวเขาเองนะฮะ
ที่บ้านแก้งสมบูรณ์ตะบนห้วยขา
อำเภอบุญธริกจังหวัดอุบลราชธานี

ปีนข้ามจากหลังคาบ้านตัวเขาเองที่จุดไฟเผาแล้ว
ข้ามมาบ้านพี่สาวที่อยู่ติดกัน

ใช้มีดพระทุบหลังคาจะกระโดดลงไปนะครับ

ทั้งเจรจาต่อลองสองชั่วโมง
ฉีดน้ำสกัดเพลิงบ้านที่ไหม้บ้านของลุงเสถียร

สุดท้ายตำรวจนำไม้งามและโล่เนี่ย

เพื่อควบคุมตัวนายเสถียรจนสำเร็จนะฮะ
ตัวนั้นมันอยู่ไว้นั่น เอาเอาเล็กมาครับครับเล็กเล็กเล็กเล็กเล็ก
นี่ฮะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ต้องปีนขึ้นไปนะ

ทีนี้ก็สามารถที่จะควบคุมตัวได้นะครับ

ถูกสังกษีหลังคาบาดเต็มตัวเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์

ตำรวจนำตัวไปที่โรงพักฮะดูจังหวะนี้อีกทีครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายเสถียรหรือว่าลุงเถียร
มีปากเสียงทะเลาะกับคนในครอบครัวเรื่องที่ดินคุณ
จนเกิดความเครียดฮะจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ปีนหนีขึ้นไปทุบหลังคาบ้านของพี่สาวที่อยู่ติดกัน
ชาวบ้านให้ข้อมูลนะครับว่าลุงเถียนเนี่ย
เคยเข้ารับอาการรักษาอาการทางประสาทจากโรงพยาบาลพระศรีมหาโพ
อาจจะทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ทางด้านคดีตำรวจเปิดเผยว่าได้คุมตัวลุงเสถียร
เก็บตัวอย่างปัสสาวะส่งตรวจที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับ
เนื่องจากการเผาบ้านของตนเองยังไม่เป็นความผิด
แต่การทุบทำลายหลังคาบ้านพี่สาว
ก็ต้องรอผู้เสียหายคือพี่สาวของลุงเขียนเข้าแจ้งความ
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงของการคุ้มคลั่ง
ต้องรอผลตรวจปัสสาวะว่าม่วงหรือเปล่า
มีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่
นะครับ โอ้โหนี่มีทั้งอะไรนะมีดพระมีดอิโต้แล้วปะทะกับน้ำ